คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะในโลกโซเชียลพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก
เพราะว่าเพจดังได้มีการโพสต์ภาพเอาไว้ว่ามีหนุ่มไฮโซคนนึงขับรถหรูเลย
แต่ทำไมถึงไปจอดรถในที่จอดรถคนพิการ
ผู้ชายคนนึงยืนซื้อของอยู่ในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็มีข้อความว่าหนุ่มไฮโซขับรถหรูละเมิดสิทธิ์จอดบนที่จอดรถคนพิการ
สมาชิกส่งภาพมาให้นี่ค่ะ
นี้อ้างว่าคนขับรถเป็นน้องชายไฮโซท่านหนึ่ง
หลังจอดรถได้เดินลงไปซื้อของอย่างสบายใจ
แจ้งเจ้าหน้าที่ห้างไปก็ทำได้แค่สายหน้า

พร้อมฝากว่านิสัยถาวรดีไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ
หลังจากภาพนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปเกิดกระแสวิจารณ์เยอะมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือแน่นอนล่ะค่ะไม่พอใจต่อพฤติกรรมของเจ้าของรถหรูคันนี้
อยากให้มีการออกมาตรการต่างเพื่อที่จะได้ไม่มีใครไปเบียดเบียน
หรือเอาเปรียบคนพิการนะคะ